สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับใครวางแผนที่จะไปสัมผัสลมหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานคงได้เจอกับอากาศหนาวเย็นสมใจนะครับดังนั้นใครจะไปก็เตรียมเครื่องนุ่งห่มที่สามารถที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำเนี่ยนะครับอากาศนั้นค่อนข้างเย็นทีเดียวนะครับภาพรวมนะครับในประเทศไทยของเรากลุ่มฝนกลุ่มเมฆยังคงบางตานะครับเพราะว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่ขณะนี้นะครับถูกดูดไปรวมในแถวบริเวณฟิลิปปินส์ซะส่วนใหญ่
ส่วนอากาศเย็นสีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากนี้ก็จะค่อยมีการแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับมีอากาศเย็นลง
ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
มีอากาศเย็นเย็นหนาวกันโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามยอดดอยยอดภูนะครับ
จุดอาจจะเจอเรื่องของแม่คันนิ้งหรือว่าน้ำค้างแข็งเกิดขึ้น
นี่คือการเปรียบเทียบอุณหภูมินะครับจะสังเกตว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับกลางสัปดาห์ครับ
ภาคเหนือภาคอีสานยังคงหนาวเย็นอยู่นะครับ
โดยหลังจากนี้ภาคเหนืออุณหภูมินั้นจะเริ่มสูงขึ้นเล็กน้อย

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับยังคงหนาวเย็นต่อเนื่อง
เพราะว่าพื้นที่ภาคเหนือครับปัจจัยสำคัญอย่าง
กระแสลมที่ทำให้เกิดอากาศเย็นหวบลงมาได้หายออกไป
นี่คือก่อนหน้านี้นะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ดิ่งลงมา
หลังจากนี้ก็จะมีการพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ
ก็จะทำให้อากาศยกตัวอากาศร้อนเข้ามาแทนที่
ก็จะทำให้อากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
ทีนี้มาดูในพื้นที่อื่นกันบ้าง
ภาคใต้ครับลมยังคงพัดเข้ามาปะทะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ต่อเนื่องก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดฝน
ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลาง
จนถึงตอนล่างแล้วก็ในบริเวณตอนกลางของฝั่งอันดามันนะครับ
ส่วนคลื่นนั้นอย่างที่บอกนะครับว่ามีหนึ่งปัจจัยก็คือ
ก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่แถวฟิลิปปินส์นะครับ

คลื่นนั้นเลยไม่แรงมากนะครับ
ก็คือช่วงปลายของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ